ไม่หวานนะคะก็ก็ไปทำงานตามปกติค่ะ
ใช่ใช่ค่ะ มาทำงานกับพี่พี่เขาที่ญี่ปุ่น

ดีค่ะดีค่ะ อากาศดีค่ะ
ก็ไปทำตามคือทุกวันตื่นมาคือต้องทำตามแผนของเขาเลยก็คือทำงานนะคะ แต่ว่าไม่ได้มีไปเที่ยวด้วยกันเลยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะทำงานล้วนๆเลยร้อยเปอร์เซ็นต์ มันก็คือ
มันก็มีเวลาพักบ้างค่ะ แต่ว่าส่วนใหญ่จะ ส่วนส่วนใหญ่จะเป็นเอ่อ เป็นเป็นตามตารางที่เขาจัดไว้ให้ในแต่ละวันค่ะ
อย่างอย่างของนิชาจะมีที่ผู้จัดการที่จะไปกันอยู่แล้ว แต่ว่าส่วนทางเอ่อพี่โน่พี่โน่เขาเอ่อ เขาเรียกว่าพาพาครอบครัวถือโอกาสพาครอบครัวไปเที่ยวด้วยค่ะ พาคุณแม่พี่พี่โน่พาคุณแม่ไปด้วย

คุณแม่กับน้องสาวไปค่ะ
ณิชามีโอกาสได้ไปสนิทสนมกับครอบครัวพี่โน่เพิ่มขึ้นไหม จริงๆเรา

คุณแม่พี่โน่ค่อนข้างเอ็นดูเราแบบทำไมจีบมองอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกยังไงบ้าง อ๋อ

จริงๆสนิทกับคุณแม่ถึงขั้นแบบเป็นพิธีกร อ๋อไม่ไม่ไม่
ค่ะก็ร่วมงานกันก็คุยกันไป

ว่าไป ไปทำพิธีสืบชะตา ค่ะ อ๋อคือ
จริงๆแล้วเนี่ยหลักๆเราไปเราไปเอ่อ
มอบทุนการศึกษานะคะแล้วก็
ไปช่วยเหลือ มูลนิธิผู้ปกครอง
เด็กออทิสติกอะค่ะอันนั้นอันนั้นคือหลักๆเลย
ส่วนทางน่านเขาเห็นว่าเราไปช่วยเหลือเขา
เขาก็อยาก ต้อนรับเราด้วย
เขาก็จัดงานสืบชะตาให้ค่ะ
เป็นโปรเจคที่ต่อยอดจากตอนที่ meeting
แล้วพี่หน่องเขามีทุนมาอยู่แล้วค่ะ

อันถามเลยเนาะความสัมพันธ์กับพี่โน่ตอนนี้หลายคนจับตามองความสนิทเราตอนนี้มันถึงขั้นไหน ก็ยังเป็นพี่น้องที่
กันก็เหมือนแบบเออแน่นแฟนมากขึ้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยเหมือนพอแบบไปทำบุญทำกิจกรรมด้วยกันก็เหมือนความสัมพันธ์มันดู
ค่ะไม่ไม่ไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติม
คนก็เลยแบบว่าอาจจะเป็นณิชาเขาหมายถึงณิชาหรือเปล่า อันนี้หนูไม่

ไม่ใช่หนู มีคนถามว่าเตรียมซ้อนมอเตอร์ไซค์หรือยัง ซ้อนไปไหนคะ ไม่ซ้อนค่ะ
ซ้อนค่ะ เหมือนล่าสุดที่พี่โน่ให้สัมภาษณ์ว่าแบบแอบชอบผู้หญิงคนนึงแต่ว่าไม่กล้าบอก แต่คนก็โยงว่าเป็นเรา อันนี้

อะไรนะคะ เออ ถ้าเกิดเขาหมายถึงเราเราจะโอเคไหม

ก็เป็นเรื่องส่วนตัวของพี่โน่ค่ะ

คือไม่ได้ไม่ได้คิดถึงเรื่องตรงนั้นเลยค่ะ
ท่าทีแนวโน้มเขาพี่เขาจีบเราไหมอะจริงๆแล้ว ไม่

เราเหมือนคนที่ทำงานร่วมกันปกติเลยค่ะ
ไม่นะคะหนูว่าก็ปกติค่ะ
วินมั่งรู้สึกอะไรมากถือเป็นคนจับจิต

สำหรับพี่โน่ คือตอนนี้อยู่กับปัจจุบั

มองอะไรไว้เลย แต่ก็ไม่ได้ปิดกั้นว่ามันเป็นไปไม่ได้ใช่ไหม คือมันเป็นเรื่องของอนา
เราไม่พูดถึงดีกว่า โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ เออพูดไม่รู้เรื่อง หอมแก้มพี่บอย
เหรอ อะไรไม่รู้นะตลก ชาดิพี่ชาสวยกว่าอยู่แล้ว โอเคไม่ได้ค่ะได้ครับ อืม